คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้บนท้องถนนนะครับ
คือรถสิบล้อบางคันเขาติดไฟคุณ
ติดไฟสปอร์ตไลท์เหมือนบางคันเขาแต่งรถไงคุณ

สปอร์ตไลท์เต็มหน้ารถบรรทุกเลย
เวลาเปิดทีมันส่องตาส่องเข้าคนขับรถคันอื่นนะครับ
ทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวระหว่างรถสิบล้อสองคันนะฮะ
เปิดไฟสปอร์ตไลท์ใส่กันคุณ
เปิดใส่กันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นปัญหาอย่างไร

เอามึงนักเลงแน่ มาดิมึงถือมีดอะเอาดิมาดิมาดิ
เบียนอะไรวะ ฮะ ทำไมต้องถือมีดล่ะ เอาแล้วมึงขี่แซงกูทำไม เอาขี่แซงเลยเปิดไฟสปอร์ตไล่เปิดทำไม

มันจะไม่ไม่สว่างเนี่ยทำไมมันไม่สว่างเนี่ยเอา แม่ถือมีดด้วย นักเลงจริง ตัวตัวไหมล่ะ ตัวตัวไหมล่ะ ตัวตัวกูไหมล่ะ แม่มันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่ตัว เห็นตรงไหน
โอ้โหนี่เป็นช่วงของการถกเถียงกันนะฮะ
แต่คนหนึ่งเอามีดลงมาด้วยนะครับ
สาเหตุเกิดจากเรื่องของไฟสปอร์ตไลท์ที่มันส่องสว่างแล้วก็แยงตานะฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุที่ถกเถียงกันระหว่างโชเฟอร์รถบรรทุกสิบล้อสองคันนะครับ

ส่วนอีกฝ่ายใช้กล้องมือถือเป็นอาวุธในการบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นหลักฐานนะครับ
แม้ว่าตอนหลังฝ่ายที่มีมือถือถ่ายคลิปไว้นะฮะจะท้าให้อีกคนนึงที่มีมีดเนี่ย
เอาเอามีดวางลงซะแล้วมาต่อยกันตัวต่อตัวดีกว่าไหมนะฮะ
แต่ว่าฝ่ายที่ถือมีดก็ไม่ได้รับคำท้าแต่อย่างใดนะครับ
โชเฟอร์สิบล้อเจ้าของคลิปคือคนที่ใช้มือถือถ่าย
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเรื่องนี้เกิดจาก
โชเฟอร์สิบล้ออีกคันที่ถือมีดลงมาเนี่ย
คือรถของเขาไฟสปอร์ตไลท์มันส่องสว่างเกินไป

ฝ่ายที่ถ่ายคลิปก็เลยเปิดไฟ
ให้สัญญาณบอกกันบอกว่าอ้าวจอดข้างทางกันก่อนไหม
เพื่อจะเคลียร์กันอย่ามาเปิดไฟส่องหลังแบบนี้
แต่ทีนี้พอจอดกันเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นคลิปที่เห็นนี่แหละครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็หัวร้อน
ลงมาจากรถเลยแล้วก็มีมีดมาด้วย
ก็เหตุการณ์หลังจากที่เป็นคลิปเขาบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว
ก็ต่างแยกย้ายกันไปและที่นำคลิปมาโพสต์
เพื่อจะเตือนเพื่อนคนขับรถใหญ่ด้วยกัน
อยากจะให้ทุกท่านช่วยกันในการดูแลคนขับรถคันอื่นด้วย
ช่วยกันรับผิดชอบต่อคนขับรถคันอื่นด้วย
ถ้าไฟรถของท่านมันสปอร์ตไลท์ส่องสว่างเกินไป
ไม่งั้นไฟมันจะแยงตาแล้วมันจะเป็นปัญหาในการขับขี่
อย่างกรณีนี้เนี่ยคืออยู่คันหลังใช่ไหม
ติดไฟสปอร์ตไลท์คันข้างหน้าเขามองกระจกหลัง
ก็เห็นไฟสะท้อนมา ถ้าเกิดว่าเป็นรถคันที่วิ่งสวนมา แยงตามา
ก็เห็นไฟสปอร์ตไลท์ของคันที่วิ่งสวนมาอีกมันก็แสบตา
ผมเห็นรถบรรทุกบางคันนะโอ้โหแต่งไฟเป็นสิบสิบดวงเลยอะ